คุณพ่อคุณแม่ของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชม
เขาก็ตกใจจู่ลูกกลับบ้านมา
โอ้โหสภาพสะบักสะบอมเลยนะ

นี่ใช่ ไหมเนี่ย กระทั่งเนี่ย ใช่
ผู้ปกครองไปเห็นคลิปว่อนในโซเชียลคุณผู้ชม
ว่าลูกของพวกเขาโดนอุ้มไป
กักขังไปรุมซ้อมเอาปืนตบ
แล้วบังคับให้ทำอีกหลายอย่าง

จนเมื่อวานนี้ กลุ่มคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ไหวแล้วครับ ฮะ
นี่นะฮะ เนี่ยดูสิที่ใช้คำว่ากลุ่มคุณพ่อคุณแม่

คือเอามือถือของวัยรุ่นคนนั้นไปแล้วเหมือนกับล่อ
เรียกเพื่อนของน้องมาเรียกเพื่อนของน้องมาแล้วโดนเหมือนกัน
ก็เลยต้องไปหาทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเนี่ย
คือคลิปที่เหมือนโดนถ่ายไว้เพื่อเอาไปประจานในโซเชียล บังคับให้จูบปาก อุ้ยทำอะไรกันอะ เอ้ย ผู้ชายกับผู้ชาย
เขาโดนกลุ่มนักเรียนช่างกลโรงเรียนชื่อดังย่านมีนบุรีนะอุ้มไปกักขังในบ้านเรือนไทยครับในซอยรามคำแหงหกสิบสามเขตหัวหมาก
ทีนี้ผู้ปกครองก็ไปเจอทนายรณรงค์

หลังจากลูกชายเขาโดนนักเรียนช่างกล
คนนะอุ้มไปกักขังแล้วก็รุมซ้อมครับ
เอาปืนจี้บังคับให้กินปัสสาวะ
บังคับกระทำอนาจารย์ครับแล้วก็ถ่ายคลิปไปประจาน ครับ
หนึ่งในคนที่โดนเนี่ยชื่อโอ๊ตอายุสิบเจ็ดปี
เป็นอดีตเด็กช่างกลด้วยนะแล้วก็เป็นหนึ่งในเหยื่อ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
มีเพื่อนสองคนที่เขารู้จักกันตอนเข้าเรียน
กิ๊บกับล็อกโทรไปหาบอกว่าจะชวนไปซื้อของ
แต่พอโอ๊ตไปหาครับ เจอหน้ากันปุ๊บอ้าว
โอ๊ตโดนล็อกตัวพาไปที่บ้านหลังหนึ่งในซอยรามคำแหง
คน พอไปถึงปุ๊บมี ผู้ชายคนหนึ่ง
อีเข้ามาถามว่ามึงออกจากโรงเรียนทำไม
ก็ปฏิเสธบอกเปล่าไม่ได้ทำอะไรเลย

พอไม่เชื่อเท่านั้นไม่พอเริ่มลงมือซ้อมเลย
ทำร้ายร่างกายโอ๊ตเนี่ยเอาปืนขู่
แล้วเห็นบอกว่ามีเอาบุหรี่จี้ จี้ด้วย

ไปฟังโอ๊ตเล่าหน่อยฮะ
มีผมโดนเผาขนเพชรครับ

บอกว่าถ้าไปแจ้งตำรวจก็คือ

โดนกักขังไปตอนวันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาคุณผู้ชมฮะ
พอยี่สิบเก้าตุลาคม โอ๊ตก็ถูกปล่อยตัวกลับบ้าน

แม่น้องโอ๊ตตกใจเลย สภาพลูกเป็นแบบนี้ดูดิตามเนื้อตามตัวคุณผู้ชม
ลูกแม่ทำไมแผลเยอะขนาดนี้
ถามโอ๊ตโอ๊ตก็ไม่ได้บอกอะไรไม่ได้ตอบอะไรครับ
กระทั่งสามพฤศจิกายน มันมีคลิปที่
ลูกของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยโดนทำร้ายว่อนเลยนะในโซเชียล

ทางคุณพ่อคุณแม่ของกลุ่มคนที่กลุ่มเด็กพวกนี้ที่โดนกักขังเนี่ยนะ
ตัดสินใจพากันไปแจ้งความที่สอนอหัวหมากครับ อืม
แต่พวกเขาเป็นกังวลครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งยังไง
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะ ผู้ปกครองของหนึ่งในกลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นผู้มีอิทธิพลด้วยเขาบอกแบบนั้นนะ
ก็เลยต้องไปขอความช่วยเหลือจากทนายรณรงค์แก้วเพชรครับ
ให้ช่วยดำเนินการให้ถึงที่สุดให้ช่วยตามเรื่องหน่อย
ทนายรณรงค์บอกว่าคดีนี้ข้อหาเยอะมาก
มีตั้งแต่อนาจารย์ อาจจะลามไปจนถึงข้อหาพยายามฆ่าเลยอะ เออใช่
มีกักขังหน่วงเหนียวมีใช้กำลังอาวุธมีอาวุธสงครามด้วย
เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะจะเร่งรวบรวมหลักฐานเพื่อนำไปยื่นให้ตำรวจสอบสวนกลาง
ช่วยดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ครับเนื่องจากว่าพฤติกรรมของอดีตเด็กช่าง
มันอุกอาจเหลือเกิน และเป็นภัยกับสังคมอย่างมากเลยครับ
เรื่องนี้น่าจะได้ตามต่อยาวฮะ